ไปไหน พ่อไม้นกน้อยมาหาไม่เจอเลยค่ะ เจอแค่สามหมอลำสุดฮอตจากวงค่ะ ก็คือนุกเกอร์ คนนี้หล่อมากดังมาก พระรามแล้วก็ฟอสสิทธิชัยค่ะ ไปไสละบานี่

หลายคนก็ตกออกตกใจเกิดอะไรขึ้น
งอนหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาสุขภาพค่ะ
เพราะว่ามันมีข่าวลือก่อนหน้านี้นะคะบอกว่า
คุณแจ๊กกะลีนที่เขาไม่มาไม่ใช่อะไรนะ
เสียงอีสานกับระเบียบวัฒนศิลป์เขาไม่กินเส้นกัน
ฉันก็ตกใจสิเธอ เออมันมัน ทำงานด้วยกันยังไงอะพี่แจ๊ค
มันจะจริงหรือเปล่าเพราะว่าในแวดวงหมอลำเขาเป็นพี่น้องกันตลอด
งั้นก็ต้องถามพ่อเอ๊ะระเบียบวัฒนศิลป

เอบอกว่าโอ๊ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคือเขาก็ทักทายกันปกติ
รวมไปถึงนะคะสามหนุ่มนะคะจากเสียงอีสานก็บอกว่า

ก็เลยอาจจะไม่ได้มาบวงสวงคนกลางหรอไม่ใช่นุกเกอร์

ทั้งจากสามหนุ่มนะคะเสียงอีสานแล้วก็พ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์ค่ะ แม่นกน้อย ครับผม ต้องรอติดตามครับผมต้องรอติดตามต้องรอติดตามด้วย

ที่ที่เรานำเสนอให้กับแฟนคลับทุกคน

ก็ตั้งตาตั้งหน้าตั้งตารอชมครับ
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นครั้งแรก
ที่ได้มาร่วมแสดงกับพี่

มันโมเมนครับหมอลำทุกคณะทุกวงหัวหน้าพระเอกนางเอก
คือเป็นหมู่พวกกันฮักกันแพงกันนะครับ ไปไสมาไสเอิ้นหากันตลอด
ใจคณะนี้บ่เห็นคณะนี้ให้กำลังใจคณะนี้ทั้งโซเชียล
คือจริง ๆ แล้วเฮาเฮาเฮาแบบว่าความจริงใจอ่าความจริงใจ

เราผู้บริหารหรือพระเอกนางเอกเรารู้กัน
เป็นยังไง มีปัญหาอย่างวันนี้เกิดยังขึ้น

กำลังใจเด้อสู้ๆเด้อกับสิจังซี่ตลอด

เป็นภาษาไทยภาษากลางนะคะ
ก็คือว่าจริงรักกันเหมือนเดิมนะคะ

พ่อเอ๊ะเนี่ยค่ะระเบียบวาธศิลป์มาเล่นกรุงเทพ
นกน้อยอยู่ตรงไหนถ้าว่างก็แวะไปหาแบบนี้เลย

จริงนะคะโอ้อย่าตกโอตกใจไปนะคะ